ที่คนหล่อบ้างดีกว่าพอสรันของเราแต่นิดนึง
ขอเรียกว่า New Porsche มาเป็นคนใหม่โอ้
คุณผู้ชมหล่อขึ้นเยอะเลยไม่เชื่อเดี๋ยวจะให้ดูภาพจริง
อัปเดตนิดนึงก็แล้วกัน โทษนะดิฉันทักผอมลง
ล่าสุดเนี่ยบอกอย่างที่บอกไปต้องใช้คำว่า New Porsche
สาเหตุที่ต้องจำกัดความให้พอร์ตแบบนี้นะคะเพราะว่าพอร์ตบอกกับพี่นักข่าวเองเลย
ตอนนี้พี่ผมงดปาร์ตี้

อย่างวันเกิดที่ผ่านมาค่ะอายุสามสิบเอ็ดปีเนี่ยเพื่อนคือเตรียมตัวแล้วนะ
มาถามว่าพอร์ตพอร์ตเธอจัดงานที่ไหนจัดงานอะไรไหม
พอร์ตบอกไม่มีปีนี้ไม่จัด

ใช่เพราะปกติไม่พลาดจัดทุกปีปาร์ตี้สุดเหวี่ยง

ส่วนสาเหตุที่พอร์ตเบาเรื่องปาร์ตี้นะคะ
ล่าสุดค่ะเพิ่งจะไปถ่ายรายการเกี่ยวกับการไปตั้งแคมปิ้งอะไรอย่าง
ในปงในป่าบรรยากาศมันวางเวงเหมือนกันนะ

เขาบอกว่าพอได้อยู่แคมป์เนี่ยทำอะไรมันเงียบคนเดียว
มันโอ้มันก็มีความสุขเหมือนกัน โอ้ดูเปลี่ยนไปนะคะ เปลี่ยนไปนะ
ด้วยความที่แบบอะพูดตรงๆ ไปดูค่ะ อายุเยอะแล้วเออ
มันเบื่อมันเบื่อคนเยอะหลังๆอะใช่มันอิ่มมันมันเที่ยวมาเยอะแล้วอะพอ
อยู่คนเดียวอย่างที่บอกมันได้แบบมันได้ไปนั่งทบทวนตัวเอง

คราวนี้ก็นั่งงุ่นง่านอยู่คนเดียว

ลองอ่านหนังสือลองอะไรบ้างอะไรอย่างนี้

ต่อกันอีกหนึ่งหนุ่มละกันคุณผู้ชมค่ะ

หลังจากที่ออกจากช่องเจ็ดนะคะตอนนี้รับงานอิสระแล้วเจ้า

ตั้งแต่ดูแลคิวงานของตัวเอง

แล้วก็ผู้จัดด้วยค่ายต่างที่เล็งเห็นความสามารถ

มีไม้นะคะวลีมีพอสลัน

เยอะแยะมากมายค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันนิดนึง
แล้วกันนะคะสำหรับโก้วสินจ้า
ถามว่าตื่นเต้นไหมวันนี้ก็ตื่นเต้น

ตอนถ่ายคู่เข้าพระนาง

จนสัมภาษณ์ตอนนี้นี่ก็ยังตื่นเต้นอยู่ในมือสั่นเลยนะ

แต่ว่าลึกแล้วเนี่ยการทำงานมันก็

ต้องแบบว่าลองชุดมีถ่ายอะไรอย่างนี้เก็บไว้

รู้สึกว่าค่อนข้างมันเหมือนมันเปิดกว้างได้มากขึ้น
เราก็มีโอกาสได้ทำอะไรใหม่มากขึ้น
เห็นบทบาทของหนุ่มโก้ที่มันแบบหลากหลายมากขึ้นแน่นอนนะ